มาดูเรื่องของที่เราเชิญชวนคุณผู้ชมพูดคุยกันไปนะคะ
เกี่ยวกับเรื่องของไม่ว่าจะเป็นภัยแรง
ที่เกิดขึ้นตอนนี้ยังไม่ถึงฤดูร้อนเลย
แต่ภัยแรงเริ่มเข้ามาถึงแล้วเราได้รับผลกระทบแล้ว
และอีกหนึ่งเรื่องคือน้ำปลาปลาเข็ม
เพราะว่าน้ำทะเลมันหนุนสูงขึ้นมาในแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ
ทำให้แหล่งน้ำธรรมชาติ
ซึ่งก็คือแม่น้ำเจ้าพระยา จะเอาไปทำน้ำประปา
มันก็มีรสเค็มตามไปด้วยโดยเฉพาะพื้นที่ฝั่งตะวันออกนะคะ
ก็คือกรุงเทพมหานครและปริมณฑลต่าง
เรื่องนี้นายปริญญายมะสมิทนะคะ
เป็นผู้ว่าการการประปานครหลวงหรือว่ากปนเปิดเผยว่า
ระบบผลิตน้ำของกรปนเป็นระบบที่ไม่สามารถ
กำจัดความเค็มออกจากน้ำดิบได้
เมื่อเกิดภาวะภัยแรงและน้ำในเขื่อนมีน้อย
เพียงพอที่จะปล่อยมาผลักดันน้ำเข็มในแม่น้ำเจ้าพระยา
ก็เลยทำให้เกิดสถานการณ์น้ำทะเลหนุนสูง
รุนแรงมากที่สุดในรอบ ห้าสิบ ปีนะคะ
จึงยังคงมีความเค็มผ่านเข้ามาในระบบการผลิตน้ำ
ส่งผลให้รสชาติของน้ำปลาปลาพื้นที่ฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา
เปลี่ยนไปสามารถรับรู้ถึงรสชาติได้เล็กน้อยค่ะ
สถานการณ์ดังกล่าวนะคะเกิดขึ้น
กว่าประเทศไทยจะเข้าสู่ฤดูฝน
หรือประมาณเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนกปนหลังจากนี้มีมาตรการออกมา จัดบริการน้ำประปาดื่มฟรี
ซึ่งเป็นน้ำปลาปลาจากโรงงานผลิตน้ำมหาสวัสดิ์
ที่รับน้ำจากเขื่อนแม่กรอง
และจุดนี้ไม่ได้รับผลกระทบจากปัญหาน้ำเข็ม
ประชาชนสามารถนำภาชนะมารับน้ำปลาปลาดื่มได้นะคะ
ที่สำนักงานประปาสาขาใกล้บ้าน
ทั้ง สิบแปด สาขาเริ่มวันจันทร์ที่ หก มกราคมเป็นต้นไปนะคะ
เมื่อสักครู่นี้นะคะเป็นการถามถึงว่าใครเนี่ย
หลายคนถามเกี่ยวกับเป็นห่วงว่าน้ำเข็มที่มันหนุนเข้ามาเนี่ย
และทำให้น้ำปลาปลามีรสชาติเปลี่ยนไปเค็มเล็กน้อย
มันจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพได้อย่างไรเนี่ยนะคะ

แต่ว่าเราไปถามกับคุณหมอมาไงเราไปพูดกับคุณหมอมาเนี่ยนะคะ
คุณหมอก็คือนายแพทย์พันธิมลวิปุลากรอธิบดีกรมอนามัย
ตอบคำถามเรื่องนี้ให้กับเรานะคะ
บอกว่าองค์การอนามัยโลกได้กำหนดค่าแนะนำ
เพื่อความน่าดื่มและการยอมรับของผู้บริโภคไว้ในน้ำประปา

ควรมีโซเดียมไม่เกินสองร้อยมิลลิกรัมต่อลิตร
และคลอรายไม่เกิน สองร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมต่อลิตร
แต่ถ้าเจือปนในน้ำมากเกินไป
จะทำให้น้ำมีรสกร่อยถึงเค็มได้
โภชนาการและทางการแพทย์แนะนำว่า
มนุษย์ควรรับโซเดียมเข้าสู่ร่างกายไม่เกิน สองพัน มิลลิกรัมต่อวัน
แต่ว่าปัจจุบันน้ำปลาปลามีโซเดียม หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมต่อลิตร
สรุปแล้วเป็นไปไม่ได้ที่คนปกติจะดื่มน้ำปลาปลา
ได้รับโซเดียมเกินกว่าที่กำหนด
อันนี้คือสิ่งที่คุณหมอพันธิมลวิปุลากร
อธิบดีกรมอนามัยระบุไว้
นอกจากนี้นะคะความเค็มจากน้ำปลาปลา
เพิ่มโซเดียมเข้าสู่ร่างกายต่อวันในปริมาณเล็กน้อย

แต่อาจจะส่งผลกระทบต่อกลุ่มเสี่ยง

นี่ค่ะกลุ่มเสี่ยงที่อาจจะเสี่ยงได้
โรคไตโรคเบาหวานโรคหัวใจโรคทางสมองและโรคความดันสูงนะคะ

ดื่มน้ำกร่อยอาจได้รับโซเดียมเพิ่มขึ้นจากปกติบ้าง

ลดปริมาณสารปรุงแต่งอาหารที่มีความเค็ม
เกลือน้ำปลาซีอิ๊วซอสปรุงรสผงปรุงรสต่าง

ถ้ามีความกลัวในช่วงเวลานี้นะคะ

หรือเปลี่ยนเรื่องของน้ำที่จะใช้ดื่ม
ซื้อแบบบรรจุขวดแบบปิดสนิทมาดื่มดีกว่า
เพื่อความสบายใจค่ะ

สำหรับสถานการณ์น้ำในหลายจังหวัดตอนนี้

แม่น้ำโขงระดับน้ำต่ำลงหนึ่งเมตร
เป็นการเปลี่ยนแปลงหนักที่สุดรอบ ห้าสิบ ปี
เนื่องจากได้รับผลกระทบจากภาวะภัยแรง
บวกกับการกักน้ำของเขื่อนในจีน
ตอนนี้น้ำโขงในพื้นที่นครพนมบาง
จุดระดับน้ำลดลงต่อเนื่องนะคะเกิดแบบนี้
สันดอนทรายโผล่กลางลำน้ำโขง

อกจากนี้ส่งผลกระทบต่อเกษตรกรปลูกผักส่งขาย
รวมไปถึงจุดสูบน้ำดิบทำประปาด้วย

มาดูที่ภาคกลางกันหน่อยนครสวรรค์ค่ะ
เรือนแพรชาวบ้านในคลองบางเคียนตำบลบางเคียนอำเภอชุมแสง

ไม่ได้เป็นแบบการท่องเที่ยวนะคะนี่เป็นแพร่บ้านนะคะ
ตอนนี้เกยตื้นอยู่กลางลำคลองเลยเพราะว่าระดับน้ำแห้งขอด
ในคล้ายศรีบุญเรือนชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในเรือนแพร่เนี่ย
เขาบอกว่าคลองบางเคียนมันเป็นคลองสาขาของแม่น้ำยม
ระดับน้ำแห้งลงตลอดลำคลองตั้งแต่กันยายนปีที่ผ่านมา
ตอนนี้ไม่สามารถขยับไปไหนได้เลยบางหลังเสียหายหนักไปแล้ว
ต้องใช้งบประมาณในการซ่อมแซมเป็นหมื่นหมื่นบาท
ส่งผลกระทบมากค่ะตอนนี้ค่ะ แล้วก็เป็นหน้าหนึ่งในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐด้วยค่ะ